คุณผู้ชมครับณขณะนี้กรุงเทพมหานครนั้นเตรียมทำความสะอาดพื้นที่โดยรอบท้องสนามหลวง
สิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับและวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคมนี้
จะงดให้ประชาชนนั้นไม่ให้กราบถวายบังคมพระบรมศพณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะครับ
ส่วนความคืบหน้าการจัดเตรียมพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพนั้นคาดว่าจะเริ่มต้นได้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหน้าครับ
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกรณ์รองนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงการเตรียมการประชุมวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนี้
เพื่อเตรียมความพร้อมจัดพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพว่าเป็นการทำความเข้าใจกับทุกภาคส่วนและขอความเห็นเพิ่มเติมจากฝ่ายต่างๆ
คาดว่าจะใช้พื้นที่ สอง ใน สาม ของท้องสนามหลวงดำเนินการสร้างพระเมรุมาตร โดยจะรับพื้นที่ในวันที่ สิบ มกราคมปีหน้า
พร้อมลงไปปักเสาและปักเขตต่างๆก่อนจะเริ่มดำเนินการก่อสร้าง
ซึ่งตามแผนที่วางไว้คือจะแล้วเสร็จก่อนเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่วันที่ สิบเก้า ธันวาคมนี้จะมีการบวงสรวง บวงสรวง ราชรถ ราชยานต่างๆ
โดยมีช่างสิบหมู่กว่าร้อยชีวิตที่มีความสามารถ
ส่วนการแทงหยวกกล้วยที่จะให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วม
ก็จะทำภายใต้การกำกับของช่างสิบหมู่ด้วยครับ
ขณะที่พลตำรวจโทอำนวยนิมมโนรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ระบุว่าในวันที่ หนึ่งถึงสอง ธันวาคมนี้ สำนักพระราชวังประกาศงดให้ประชาชนกราบถวายบังคมพระบรมศพ
รวมทั้งงดเยี่ยมชมวัดพระแก้ว เพราะพื้นที่ดังกล่าวจะใช้ประกอบพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศล ปัญญาสมวาน ห้าสิบ วัน
ซึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา สามทุ่มครึ่ง
ซึ่งจะทำความสะอาดโดยรอบพระบรมมหาราชวัง ท้องสนามหลวงไปจนถึงแยกคอกวัว
วันที่ หนึ่ง ธันวาคมจะเริ่มตั้งแต่แยกคอกวัว ถนนราชดำเนิน จนถึงลานพระบรมรูปทรงม้า
ส่วนวันที่สองธันวาคมจะตรวจเช็คความเรียบร้อยทุกพื้นที่อีกครั้ง
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดต้อนรับประชาชนที่จะมากราบถวายบังคมพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า วันที่ สาม ธันวาคม
พร้อมย้ำว่าจะไม่มีการปิดเส้นทางการจราจรถนนราชดำเนิน สามารถใช้การได้ตามปกติครับ